ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตหาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสช่วยเหลือครอบครัวของคุณให้รอดจากวิกฤตนั้น
เกมที่ไม่ต้องใช้ความสามารถพิเศษใดเพียงตอบคำถามให้ถูกสี่ข้อ

ต่อชีวิตสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท

และนี่คือรายการที่เป็นความหวัง

เกมที่จะต่อลมหายใจให้กับคนในครอบครัวของคุณ
คุณผู้ชมครับแล้ววันนี้มีอีกหนึ่งครอบครัวที่มาจากจังหวัดนครสวรรค์
ครอบครัวนี้ความฝันนั้นสูงสุดเพียงหวังแค่มีบ้านหลังหนึ่งเท่านั้นไม่ต้องเป็นหลังที่ใหญ่โต
แต่ขอเป็นบ้านที่พอให้คนในครอบครัวไม่ต้องระหกระเหินหาที่หลับนอนแบบไม่มีจุดหมายปลายทาง
เมื่อความฝันของพวกเขาได้บ้านหลังนี้มาแต่ความฝันของพวกเขากำลังจะพังลง
เพราะว่าบ้านที่เขาหลับนอนอาศัยอยู่ทุกวันนี้ไม่รู้ว่าจะพังทลายลงมาทับพวกเขาเสียชีวิตวันใด
ชมภาพเรื่องราวชีวิตพร้อมกันเลยครับ
ไฟฝันมานานแล้วอยากมีบ้านกลางคืนทำงานพอเสร็จแล้วก็นอนที่สถานีรถไฟ
ชีวิตลำบากมาตลอด เลยในความคิดของตัวเองสักวันอยากมีบ้าน
บ้านหลังเนี้ยนะ มันก็เป็นความฝันของแฟนผมกับของแม่ยายเขาอยากได้
ผมก็เลยอยากให้ความฝันเขาเป็นจริง
ผมชื่อต้น ชื่อจริงชื่อนายปรัชญาเอี่ยมยัง อายุ สามสิบสอง ปี
ปัจจุบันนี้ก็รับจ้างทั่วไปรายได้ก็ สองร้อยถึงสามร้อย บาทต่อวัน
มันก็ไม่พอใช้จ่ายแล้วพูดกันจริงเพราะที่บ้านมีหลายคน
ชื่อนางสาววัชรีภาสิริค่ะ อายุ สามสิบสอง ปี ชื่อเล่นชื่อต่ายค่ะ
ทำงานรับจ้าง เทปูนโกยหินมัด

ความฝันก็คือแม่อยากมีบ้านเป็นของตัวเองเราเช่าบ้านมาตลอดชีวิตแล้ว
ก็เลยคิดว่าเราก็น่าจะหาบ้านให้แม่สักหลังหนึ่งได้
ที่แรกอยู่ตากฟ้า เช่าที่เงินผ่อนเขาอยู่ตอนนี้ส่งยังไม่หมด
ก็ขายคืนให้เจ้าของ ได้เงินสี่หมื่น

ปรึกษากันว่า ไปหาที่สักแปลงนึงนะลูกเป็นที่ของเราเองอะ
แม่เขาก็ไปหายายคนที่เคยเช่าบ้านเขาอยู่

ยายแกก็บอกว่ามีหลังนึงเอาแสนนึงกูเอามึงแสนนึง
ใจโตใจแบบชื่นมี
ก็เลยตกลงขึ้นกรุงเทพไปทำเข็มเจาะกัน
มันก็รายได้ดีมันก็พอส่งเป็นเดือน

คือบ้านหลังนี้ก็คือต้องส่งให้ได้

พอเข้าเดือนที่แปดก็เกิดอุบัติเหตุนิ้วขาด
คือเขาเอาผ้าพันนิ้วตัวเองเดินหาเรา
พอเดินมาหาเราแม่แม่มึง นิ้วพ่อขาด

ตรงนี้ก็เหลือเป็นกระดูกเหมือนหนังกระดูกข้อไก่อะ
หลังจากนิ้วขาดก็ไปเข้าโรงพยาบาล
ไปนอนรอตัดนิ้วรอผ่าตัดแปะแผลแปดวัน
ก็ไม่มีรายได้และขาดรายได้ต้องเบิกตังค์เถ้าแก่มากินตลอด
พอผ่าเสร็จกลับไปนอนโกดังได้ ไม่ถึงอาทิตย์อะ
มันเป็นหนี้เยอะไงก็เลยต้องขอเฮียเอาตัวที่ผมนิ้วขาด

เขากัดฟันก็ใช้ถุงหุ้มเอา
ก็บอกว่าอีกหน่อยนึงเราก็จะหมดบ้านแล้วแม่
เดี๋ยวพ่อทำงานให้เมียให้ลูกสบาย
ชื่อมุกค่ะ มุกครินทร์ วงเขียว อายุ สิบสาม ปี

พ่อต้นถึงจะเป็นพ่อเลี้ยงแต่ก็รักเหมือนพ่อแท้ๆค่ะ
ก็ที่เห็นเขาทำงานมากบางทีเห็นเลือดออกเต็มเลย
มันก็คือแบบว่า ก็ไม่อยากให้เขาทำงาน
ตอนที่ว่าเขายังแผลไม่หายดี
เขาอาจจะทำงานเนี่ยเขาอดทนได้

ที่ว่าต้องเห็นคนนิ้วขาดไปทำงานเพื่อเขา

พอแกะแผลทีเขาก็ร้องไห้

เจ็บเพราะว่าแกะออกมามันก็จะมีแต่เลือดติดแผลผ้ามันไปติด

มากๆค่ะ พอ

แต่ถ้าเกิดอยู่กรุงเทพนะเงินมันก็ดีกว่า
แต่ทีนี้ก็ทุกคนก็ถอดใจกันหมดแล้ว
บ้านก็ได้แล้วนะความฝันก็ได้แล้ว

ฝนตกอย่างหนักเลย
ตกแบบไม่ลืมหูลืมตากลางวันกลางคืนกลางวันกลางคืน
หนูก็คิดว่ามันจะตกไม่นานท่วมไม่นาน
ทัวร์มาเดือนสองเดือนอาจจะยุบ
แต่ทีนี้มันท่วมยันหกเดือนกว่าค่ะ

ไม่มีมันออกไปทำไม่ได้น้ำท่วมแค่หัวเข่า

แล้วพออยู่ไปอยู่มาอยู่วันหนึ่ง
บ้านมันซุดมากเลยอะ
ตรงหลังครัวตรงเนี้ยร้าวไปแล้วอะ

นะ มันก็เริ่มพังเริ่มร้าว
โยกแล้วค่ะ โยกไปแมว
นี่ก็กลัวเพราะว่า กลัวก็คอยมองหลังคงหลังคาตลอด
เพราะว่าเวลาลมพัดอะมันจะมีขี้ฝุ่นแล้วก็หยากไย่อะ
ยายเขาก็แบบปอดเขาไม่ดีจริง
พอสวดเขาหายใจไปเรื่อยๆเขาบอกหายใจไม่ออก

ปอดมันไม่สมบูรณ์หายใจไม่เต็มที่
ความดัน หายใจผิดจังหวะ

ถ้าลูกหลานมีเงินนะบอกลูกมีเงินสักก้อน
ไม่ต้องเอามารักษาแม่นะลูกเอาเงินไปซ่อมแซมบ้าน
แม่รักบ้านหลังนี้มากรักมากกว่าตัวเอง
เพราะว่าต้องการเอาไว้ให้ลูกหลานอยู่
ตัวเองก็อยู่ไม่นานแล้วเราคิดอย่างนี้
อยากให้มีบ้านหลังนี้อยู่ประคองว่าอุ้มอบอุ้มลูกหลานไว้
แค่นี้ก็มีความสุขแหละตายก็ตายตาหลับ
หนูก็กลัวว่ามันจะเกิดอุบัติเหตุกับลูกกับแม่

ก็กล่าวว่ายังทำแล้วเรายังไงเราก็ต้องทำทุกวิถีทางเพื่อที่จะ หาเงินมาซ่อมแซมบ้านให้ได้
ก็อยากจะได้เงินตะก้อนมาซ่อมแซมบ้านให้มันดี

มีเขาจะได้ สบายใจมีความสุขกันเหมือนเดิม
นี่ก็คือภาพเรื่องราวชีวิตนะครับของครอบครัวของคุณตาย
ซึ่งมาจากจังหวัดนครสวรรค์นะครับ
ที่ทั้งชีวิตทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่าง

เพื่อหวังที่จะมีบ้านหลังเล็ก
ไว้ให้คนในครอบครัวได้พักอาศัยกัน
แต่วันนี้บ้านหลังนี้อย่างที่เห็นนะครับว่า
ผูกพังไปมากมายแล้วนะครับ
ตอนนี้ครอบครัวของคุณตายอยู่บนเวทีแห่งนี้แล้วครับ

สวัสดีลูก
วันนี้ก็มีคุณแม่ของน้องตายมาด้วยนะครับ
คุณแม่จำรูนนะครับ
ซึ่งเป็นคุณแม่แล้วก็มีน้องตาย
ส่วนน้องต้นนี่ก็คือสามีของน้องตายนะครับ
แล้วก็น้องมุกซึ่งเป็นลูกจากสามีคนแรกของน้องตายนะครับ

เตยซึ่งเป็นลูกของน้องต้น

ท่านเคยแสดงลิเกมาก่อนนะครับ
มีอาชีพเป็นนางลิเกนะครับ

ก็ลิเกมาตีฉิงตีฉาบก็อยู่ด้วยกัน

เลือกเอาระหว่างลิเกกับกูมึงจะเอาใคร

แต่เราก็บอกว่าเลือกไม่ได้

หลังจากที่พ่อกับแม่แยกทางกันไปแล้วเนี่ย

แม่เป็นอำมพลึกสามเดือนค่ะ

เพราะว่าตอนนั้นแม่เริ่มป่วย เพราะตอนนั้นยังพอไป

พวกเศษอาหารที่เขาเหลือคนที่เขากินเหลือคนรวยๆอะค่ะบางทีก็มีปีกไก่ที่เขากัดครึ่ง
มั่งอะไรมั่งอย่างเงี้ยเราก็เก็บใส่ถุงแล้วส่วน
ที่ว่ามันกินไม่ได้ก็ทิ้งส่วนหมูจุ่มก็จะมีก้นหม้อก็ควานควานหมูมั่งมีหมูมีวุ้นเส้นมั่งค่ะพอพอใส่
ถุงแล้วหนูก็จะขี่มอไซค์เก่าๆอะค่ะมาหาแม่กลางคืน เอามาให้แบ่งให้แม่กิน แล้วแม่รู้
ไหมว่าหนูเก็บมามันมันไม่ใช่ของใหม่อย่างนี้ รู้ลูกรู้แต่ก็มีความสุขนะกินด้วยกันนะลูก มีความสุข
คือที่แขกกินเหลือเหลือไว้อย่างนี้ นั่นแหละลูกนั่นแหละ
ก็พอเอากลับมาให้พ่อแม่กินประทังชีวิตไป
แล้วเห็นบอกว่าก็มีออกเล่นลิเกกับแม่บ้าง มีค่ะ
มีไปกับแม่บ้างอย่างนี้เหรอ
อะไรที่ทำให้เราต้องไปแสดงลิเกด้วยครับ
แม่เขารักในสิ่งนี้แล้วเราคือแม่บอกไม่มีอะไรให้นอกจาก ศิลปะ ที่เขาจะมอบให้เราอย่างเงี้ย
เขาก็เลยบอกว่าหนูก็เลยไปช่วยแม่เล่น
ที่ว่าจะได้เงินคืนละห้าสิบบาทมั่งสามสิบบาทมั่งเอามาประทังชีวิตนะคะ
ตอนที่มาเจอกับคุณต้นเนี่ยตอนนั้นเนี่ยก็คือน้องมุกเริ่มโตแล้ว

พี่ต้นพี่ต้นก็รู้ใช่ไหมว่าเขาเป็นแม่ม่ายลูกติดมา

แล้วทำไมถึงตัดสินใจใช้ชีวิตร่วมกับเขา

เจอเขาทำเข็มเจาะก็สงสารเขา

สุดท้ายพอตกลงอยู่กินกันเนี่ย ก็คือพาไปบอกกับแม่เลยไหม

ตอนนั้นเราอยู่ที่บ้านหลังไหนกันมาเป็น
มันเป็นบ้านเช่าครับมาผมก็เจอเป็นบ้านเช่า

ยังเช่าบ้านอยู่ครับเขาก็มาไล่มาทวงเงินตลอดตอนผมไปนะ

แล้วทีนี้แฟนก็เลยบอก พ่อมึงเขากับแม่มีอยากได้บ้านสักหลังนึง
ก็เลยบอกว่าทางนี้เดี๋ยวทำเข็มเจาะเงินมันก็ได้
ทำเข็มเจาะนะถ้าทำเข็มเจาะหาคนงานมาความฝันก็อาจจะเป็นจริง
เจอบ้านก็เข้าไปไปถามเขา

ยายแกบอกว่ากูมีบ้านแต่มันจะพังแล้วนะมีอยู่หลังนึง
แต่มันผูกแล้วมึงก็ไปซ่อมแซมเอา
ว่าเอาแสนนึงบอกสำหรับคนจนอย่างเราเนี่ยแพงแพง

หวังว่าบ้านเนี่ยจะให้ความสุขกับครอบครัวเรา

ก็เลยกัดฟันบอกกันว่าเราต้องทำงานแล้วเก็บเงินแล้วนะ
เพื่อส่งบ้านหลังนี้กันให้หมด
ต้นก็บอกว่าเมียอยากมีบ้านก็หวังที่จะให้เมียและลูกอยู่สบาย
ผู้รับเหมาก็ยังลื้อหลังคาไม่เสร็จ ไอ้ตัวเจาะของผมเข็มเจาะมันสูงสี่เมตรห้าสิบอะ

ทีนี้ผมย่อไปสองเมตรเจ็ดสิบมันจะโค่นไง

ทั้งแขนเข้าไปหมดเลยแล้วก็หน้าหมดเลย

ม้วนตัวแล้วดึงเราเข้าไปอย่างนี้เลย

ผมกระชากให้นิ้วขาดถ้านิ้วผมไม่ขาดผมก็ตาย ค่ะ
ค่ะ

เดี๋ยวพอเห็นเมียเขาก็ซุดเข่าลงไปเลย
เพราะว่าเราต้องผ่อนบ้านอีกเดือนสุดท้ายอีกสองหมื่น
ที่ต้องผ่อนบ้านเดือนสุดท้ายคือต้องเร่งต่อ
สรุปว่าต้นก็ต้องฝืนทำงานถึงจะเจ็บปวดมากในขณะนั้นเนี่ยนะครับ
หนูคิดว่าผู้ชายคนนี้ดีกับเรายังไงครับ
ดีมากค่ะเขาดูแลครอบครัวหนูเขาห่วงแม่เขารักแม่หนูมากรัก
รักยิ่งกว่าหนูอีกด้วยซ้ำแม่อยากกินอะไรหาให้แม่กิน
แม่อยากกินปลาทั้งที่ตัวเองนิ้วเจ็บเขาก็ไปเวียงแห แต่เอามือข้างข้างเจ็บเอาขึ้น
แต่ว่าค่อยงมให้แม่ยายกินไม่มีตังค์ไปซื้ออะ
แต่หนูรักเขาค่ะรักเขามาก ไม่ไม่มีใครรักเราเท่าเขาแล้วค่ะ
แล้วต้นล่ะครับ ทำไมถึงดีกับผู้หญิงคนนี้ผู้หญิงคนนี้ดียังไงในสายตาของคุณ
สารกันมาตลอดตลอดเลยมันก็กลายมา
มาถามน้องมุกบ้างน้องมุกลูก เห็นบอกว่าบ้านที่เรากำลังนอนอยู่ทุกคืนเนี่ย
พอมองขึ้นไปบนหลังคาเวลาถ้าเกิดว่าฝนฟ้ามันตกแรงแรง
ค่ะ ทุกวันนี้หนูกลัวอะไรมากที่สุด กลัวว่าบ้านจะหล่นมาทับ
ทุกคนตอนไหนเราก็ไม่รู้
คือบ้านพังค่ะมันซุด แยะพื้นกระเบื้องค่ะ
มันซุดถึงแบบเอามือยาวยัดไปได้ครึ่งมือเลยค่ะ

หมายถึงถ้าน้ำมันมันคงซ้อไปข้างใต้ใช่ไหม

แยกออกจากกันแล้วเพราะผมเห็นกระพงกำแพง
ก็คือมันมันแบะออกจากกันหมดแล้วอะ เวลาลมมานะจะลั่น ค่ะ ได้ยินลั่นนอนไม่หลับเลยตอนเนี้ย ลั่น ลั่นมันลั่นเปี้ยเปี้ยเปี้ยแต่ก็ต้องอยู่
บ้านในปัจจุบันนี้นะครับคือ

ใช้ไปหมดแล้วเพียงแต่ว่าสภาพบ้านของเราเนี่ย

เพราะถ้าไม่ซ่อมบ้านหลังนี้ก็คือบ้านเรามีสิทธิ์พังแน่นอน แล้วสภาพบ้านตอนนี้นะฮะ พังค่ะ
อย่างที่เห็นว่าเป็นรอยล้าวไปทั่วหลังหมดเลยหลังคงหลังคาก็ไม่ได้มิดชิดอะไรเลย
เกรงว่าถ้าเกิดว่าฝนฟ้าพายุมาจริงเนี่ยก็คือไปตามลมตามแรงเหมือนกัน
บ้านที่เคยอยู่เคยอาศัยแต่ตอนนี้สภาพของบ้านนั้นก็กำลังที่จะพังลงมาวันใดก็ไม่รู้
เพราะฉะนั้นครอบครัวของน้องตายนะครับจากจังหวัดนครสวรรค์มาขอโอกาสบนเวทีแห่งนี้
เขาจะพลิกวิกฤตสามารถตอบคำถามได้ถึงสี่ข้อหรือไม่ห้ามพลาดเป็นกำลังใจให้ครอบครัวนี้ในเกมต่อชีวิตครับ
คำถามนี้ก็คือสลิงที่ต้นใช้ทำงานเข็มเจาะ มีขนาดเท่าไหร่
พอเห็นคำถามหนักใจไหมก็ไม่หนักใจนะครับเพราะว่าถ้ามาตรฐานที่ใช้จริงๆก็แบบนี้
ถ้าพร้อมแล้ว เลือกตอบตัวเลือกไหนครับ